เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ
ต้องยอมรับว่าตลอดทั้งช่วงบ่ายที่ผ่านมาในโลกออนไลน์
ต่างก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นนี้เดี๋ยวคืนนี้หยิบยกมา

ทั้งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระธรรมชโย
และฝ่ายที่สนับสนุนพระธรรมชโยค่ะ
ยืนยันในความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโย

ก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามกระบวนการยุติธรรม

เนื่องจากพระธรรมชโยมีอาการอาภาษณ์ระหว่างการเคลื่อนย้าย
จึงไม่สามารถไปมอบตัวตามนัดได้
ด้านแฟนเพจชื่อดังและผู้คนในสังคมออนไลน์บางส่วน
ตั้งข้อสงสัยแบบนี้ค่ะว่า
ถ้าหากพระธรรมชโยอาภาษณ์หนักจริง
ทำไมถึงไม่ไปยอมรักษาในโรงพยาบาลให้เป็นกิจลักษณะ
ซึ่งบางคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่านี่คือการจัดฉากหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผ่านมามีแต่เงื่อนไขมาตลอดค่ะ
ส่วนฝั่งผู้ที่สนับสนุนพระธรรมชโย
ว่าสังคมกำลังรุมประนามกันมากจนเกินไป

หยุดบังคับคุกคามพระสงฆ์ที่อยู่ในอาการอาภาษณ์
แต่หากสังคมอยากรู้ว่าอาภาษณ์จริงหรือเปล่า
ก็ควรส่งแพทย์เข้าไปตรวจภายในวัดเอง
มาดูสถิติในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
พบว่าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา

แฮชแท็กพระธรรมชโย
ขึ้นเป็นแฮชแท็กยอดนิยมอันดับหนึ่ง

มีผู้ทวิตไปกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ข้อความนะคะ
ขณะที่การถ่ายทอดสดการแถลงข่าว
ของคณะศิษยานุสิตที่วัดพระธรรมกาย
มีคนเข้าไปดูกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คนค่ะ